ในการรำโนราจะมีการรำที่แสดงการหยอกล้อกันระหว่างคนเล่นดนตรีและคนรำ
หรือระหว่างคนรำด้วยกันเรียกว่าการรำยั่ว
จะมีลักษณะของการรำที่แอบแฝงไว้ด้วยความสนุกสนานและตื่นเต้น
เช่นชุดการแสดงการรำขอเสิร์ช ก็จะเป็นการรำยั่ว
หยอกล้อกันระหว่างคนถือเสิร์ชกับคนขอเสิร์ช
คือโนราใหญ่กับนายพราน ที่ต้องรำด้วยลีลาท่าทางที่สนุกสนานและสวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน